ในสมาชิกแก๊งนางฟ้าคุณแอนอลิชาตอนนี้เนี่ยท้องสองแล้วนะคะ

หอบเอาท้องที่สองนี่แหละค่ะ
มารายการตัวแม่มาแล้วมาเมาส์มอยกันหน่อยนะคะ
ซึ่งเธอเองก็เผยถึงอาการแพ้ท้องขั้นสุด
น้ำหนักลดไปห้ากิโลคุณ

เพราะว่ายังหาคำลงตัวกับคำว่าริยากเหลือเกิน
ส่วนเพื่อนแก๊งนางฟ้าเจนสุดาเนี่ยเขาจะคลอดตุลาคม
ถัดมาก็คือเจนี่ที่ตอนนี้ท้องแปดเดือนแล้วนะคุณ

แต่สาวเจนี่ยังออกกำลังกายตลอดนะคะ
แล้วก็เตรียมที่จะคลอดเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ
คนนี้คนนี้ยากคนนี้แบบคนนี้แพ้มาก

น้ำหนักลดไปห้ากิโลกินไม่ได้นอนไม่หลับ

ตอนนี้ก็บำรุงเต็มที่ให้น้องแข็งแรง

ตอนนี้คือแบบมีมีตั้งโจทย์ไว้ว่า

ใช่ ไม่นั่นเขาจะเจ็ดจะแปดแล้วค่ะ
พฤศจิกานี้จะคลอดแล้วนะ
ก็พุงชนกันยกดัมเบล
นางก็จะคอยบอกว่าต้องทำท่าไหนอะไรยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็จะได้เห็นแก๊งนางฟ้าตัวน้อยเยอะแยะมากมายนะ